ทีนี้เราก็อยากรู้ว่าบรรยากาศช่วงเช้าจะสิบโมงแล้ว
ที่ภูเก็ตสภาพอากาศเป็นยังไง
มันจะเป็นอุปสรรคกับการค้นหาผู้ที่ยังศูนย์หายอยู่อีก ยี่สิบสาม ชีวิตไหม
รวมถึงแผนในการดำเนินงานวันนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดกันนะคะ
จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ เชิญค่ะ

พร้อมกับค้นหาผู้สูญหายที่เหลืออยู่อีก ยี่สิบสาม คนนะครับ

ค้นพบผู้สูญหายแล้วสามสิบสามคน
ในจำนวนนี้มีผู้รอดชีวิตหนึ่งคนนะครับ

แล้วก็ยังเหลือที่ต้องค้นหาอีกยี่สิบสามคนครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไป
ตลอดนะครับแล้วก็บรรยากาศโดยรอบในขณะนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการเตรียมตัวของสื่อมวลชนในการที่จะรอการแถลง
ตั้งไมค์แล้วก็ตั้งกล้องต่างไว้รอสำหรับท่านผู้ว่านะครับ
หลังจากที่ประชุมในส่วนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนั้นก็ได้ลงไปให้กำลังใจสำหรับเจ้าหน้าที่
รวมถึงผู้ที่ดำน้ำเพื่อค้นหาผู้สูญหายทั้ง ยี่สิบสาม คนนะครับ
ซึ่งปัญหาที่พบในขณะนี้ก็คือข้อจำกัดทางสภาพอากาศนะครับ
จากว่าในพื้นที่นั้นมีระดับน้ำค่อนข้างที่จะลึกประมาณสี่สิบสี่เมตร
รวมไปถึงสภาพอากาศความกดอากาศแล้วก็สิ่งต่างๆที่มันเป็นปัจจัยที่ทำให้นักดำน้ำนั้นไม่สามารถทำงานได้อย่างคล่องแคล่วหรือว่าทำงานได้อย่างตามที่ต้องการนะครับ
แล้วก็ในช่วงของตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะจัดให้สื่อมวลชนนั้นอยู่กันตรงบริเวณด้านนอก
แล้วก็จะรอฟังข่าวหรือว่าคำแถลงการต่างจากทางผู้ว่าด้านนอกเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ข้อมูลต่างนั้นต้องรอจากทางผู้ว่าคนเดียว
เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
แล้วก็ในส่วนของด้านอุปนายกสมาคมไทยนะครับบริการท่องเที่ยว
เปิดเผยว่าในวันนี้นะครับสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวและกรมการท่องเที่ยวนั้น
จะเปิดศูนย์ช่วยเหลือเพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับญาติของผู้ประสบเหตุเรือล่มนะครับ
ที่บริเวณท่ากาศยานภูเก็ตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการรอสถานทูตจีนประสานเข้ามา
เพื่อนำญาติของผู้ประสบเหตุเดินทางเข้าประเทศไทยครับ
โดยเบื้องต้นได้เตรียมรถตู้จำนวนสี่คันแล้วก็รถบัสสองคันนะครับ
เพื่อคอยรับส่งญาติเดินทางเข้าพื้นที่พร้อมมะคุเทศจำนวนสิบห้าคน
สำหรับสื่อสารกับนักท่องเที่ยวนะครับ
และช่วยพาญาติเดินทางไปพบกับผู้ประสบเหตุในพื้นที่
ซึ่งจำนวนมะคุเทศก็ยังไม่เพียงพอนะครับ
อยู่ระหว่างระดมเพิ่มอีกหนึ่งร้อยคนครับ
แล้วก็นี่นะครับคือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้

คุณผู้ชมจะเห็นว่านะครับสภาพอากาศนั้นค่อนข้างที่จะปลอดโปร่ง

เนื่องจากสภาพอากาศนั้นมีลมพัดมาเย็นนะครับ
ขณะนี้ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่คาดว่าจะเสร็จสิ้น